มาต่อกันที่คลิปที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
แล้วก็ให้คุณผู้ชมตอบคำถามมาด้วย

คนที่เขาติดไฟแดงอยู่ข้างเขาบอกเอ๊ะออกตัวแบบนี้มันข่มเนี่ยนะ

ทำไมถึงต้องพูดคำนี้ออกมา

คันที่เขาซอกแซกแล้วมาอยู่ด้านหน้าเนี่ย
ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ของใช้คำว่าบิ๊กไบท์แล้วกัน
เดี๋ยวเขาหาว่าดิฉันลุกดาวเขาอีกเนี่ยนะคะ

เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยออกตัวไฟแดงผ่านเข้าไปเนี่ย

เอาคลิปนี้มาโพสต์ในกลุ่มบิ๊กไบท์

พี่ครับรบกวนดูให้จบหน่อยนะครับ
แล้วบอกผมหน่อยว่าผมผิดหรือเปล่า
ผมก็ไม่ได้เฉียวเขาตอนช่วงออกตัวเลยนะ

ชาวเน็ตดูคลิปคลิปนี้แล้วค่ะ
ความคิดเห็นแตกเป็นสองฝ่ายนะคะ
ส่วนที่เห็นด้วยกับบิ๊กไบท์

เพราะรถมอเตอร์ไซค์ออกตัวใกล้กันทุกคันแหละ
ตามแยกไฟแดงในกรุงเทพคุณผู้ชมนึกภาพตามนะคะ

เพราะแซงด้านหลังออกตัวใกล้กัน
อาจจะทำให้เกี่ยวกันล้มได้

เขาบอกกฎจราจรจริงแล้วกำหนดให้

หนึ่งเลนหนึ่งช่องทาง

และห้ามแซงในช่องทางเดียวกัน
แต่กรุงเทพที่เห็นภาพว่าแซงกันไปแซงกันมา
เพราะ ตำรวจอนุโลม